แต่ที่เซอร์ไพรส์กว่าเขาบอกว่าหลังจากที่ท่านนายกถูกทักว่าเดี๋ยวปีหน้าเป็นปีชงเขา
ปีหน้าเห็นบอกว่าช่วงต้นปีตั้งแต่ปลายปีนี้จนถึงกลางปีหน้า
คือจะชงเรื่อยไปจนถึงกันยายนถ้าเกิดว่าอยู่ได้จนถึงกันยายน
นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้จะอยู่ยาวไป
อยู่ได้ของคุณหมายถึง อยู่รอดปลอดภัย
เออก็เลยต้องมีการแก้เคล็ดท่านถึงขนาดต้องเปลี่ยนหรือปรับลายเซ็นเพื่อเสริมดวง
ฉันต้องเอาตัวออกเพื่อให้คุณผู้ชมได้ดูเลย
เป็นแบบนี้ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคำนวณหาเลขนะคะ
ลักษณะคล้ายเหมือนเดิมแต่ปปลาเนี่ยปปลาปประยุทธ์เนี่ยนะคะเข้มขึ้น

เห็นไหมแล้วก็จันโอชาจอจานเนี่ยเลื่อนมาติดกับชื่อ
เขาบอกว่าปรับแบบนี้จะอยู่ยาว
ใช่จะหนุนนำกันชื่อกับนามสกุล
ไปดูหลังจากที่อาจารย์คาถานี่นี่

ใหม่ก็จะมีความมีหางมีอะไรอย่างนี้นะ
คืออันใหม่จะดูมีพลังกว่าเป็นกลุ่มก้อน
สินแสชื่อดังก็อาจารย์คาทาชินบัญชรนะฮะ
ประยุจันทร์โอชา บอกว่ามีความโดดเด่นนะ แต่ว่าปีหน้าเนี่ยท่านนายกจะมี
ปัญหาเรื่องของสุขภาพเนื่องจากว่าเป็นปีชงของท่าน
นะล่าสุดท่านเองก็ได้เปลี่ยนลายเซ็นต์ใหม่แล้ว
โดยในเอกสารชี้แจงที่นายกลงนามส่งไปยังกรรมธิการปปชนะฮะที่มีพลตำรวจเอก

สังเกตเห็นลายเซ็นต์ของท่านนายกเปลี่ยนไป
อย่างที่เห็นคือปอปลาก็จะมีตะวัดให้มันมีตัวกลมแล้วก็ใหญ่ขึ้น
ของปอปลาเป็นเส้นตรงไปมีฐานที่มั่นคง
นามสกุลก็ปรับให้จอจานลักษณะเป็นกลมใหญ่แล้วก็ไปชิดกับชื่อมากขึ้น
ในลักษณะของค้ำยันตัวปอปาอยู่
เอาจอจานมาค้ำยันปอปาให้อยู่ยงยืดยาวต่อไปอะไรแบบนี้นะฮะ
คือตอนนี้ปปาอ่อนล้าและอ่อนแรงเลยต้องหาจอจานเอามาค้ำยันไว้
ลายเซ็นของท่านนายกเนี่ยตั้งแต่เป็นผู้บัญชาการทหารบกจน

จนถึงปัจจุบันก็มีการปรับรายละเอียดมาเรื่อยมา
ก็มีหลักการป้องกันการปลอมลายเซ็นต์ด้วย
พอเปลี่ยนตำแหน่งให้ท่านปรับเปลี่ยนลายเซ็นด้วย
บางครั้งก็มีรหัสที่คนใกล้ชิด

เซ็นเอกสารอะไรมันมีความแตกต่างกันอย่างไร
เพื่อป้องกันการปลอมลายเซ็นต์อันนี้คืออันใหม่
เห็นไหมว่าหัวจอจานไปค้ำปอปาอยู่อันเดิมเนี่ย
ประยุทธ์กับจันโอชาเขาแยกกัน
อะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องของ
นี่แหละผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็ต้องอาศัยเรื่องนี้

ที่เห็นหนักแน่นหนักแน่นแต่เขาก็มาสายนี้บ้าง
ต้องเชื่อเรื่องของสายมูเหมือนกันเพราะว่า
ก็ต้องอยู่กันยาวหรือเปล่าก็ไม่ทราบอะไรแบบนี้นะฮะ